โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ฝนตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณน้ำฝนนั้น
จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับท่ามกลาง

มีลมหนาวจากจีนรวมไปถึงมี

เมืองไทยของเราซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่เป็น
ความจริงนะครับปัจจัยอย่างเดียว

ร่องฝนเองนะครับจุดที่ทำให้มีฝน
ตกหนักตกนานอย่างที่เราได้เคยคาดการณ
แล้วก็เตือนไว้ร่องฝนร่องนี้เนี่ยนะครับมีการพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของไทยครับเข้าสู่ภา

ฝนสองหย่อมก็คือเป็นหย่อมความกดอากาศ
ต่ำย่อมหนึ่งแถวบริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
อีกหนึ่งหย่อมอยู่บริเวณ

ภาคเหนือและอีสานตอนบนนะครับประกอบกับ
ภาคอีสานตอนบนครับมีแนวภูเขาอยู่

เป็นจุดที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะ
บางจุดบางจังหวัดเนี่ยนะครับฝนตกต่อเนื่อง สองสาม วันติดแล้วนะครับ
ส่วนในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับก็มีการเคลื่อนตัวของความชื้น
เคลื่อนตัวของกลุ่มฝนพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวเช่นเดียวกัน
ก็เป็นผลพวงจากมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็กำลังแรงเลยทีเดียว
ส่งผลโดยตรงนะครับกับสถานการณ์คลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามัน
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะครับใครที่จะออกเดินเรือในระยะนี้
จุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าคลื่นนั้นอาจสูงถึงสามเมตรเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้น่าจับตาละทีเดียวนะครับ
ความแรงของมรสุมนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า
ในช่วงกลางสัปดาห์จะมีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกนะครับ

พายุลูกนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาประชิดแนวชายฝั่งของเวียดนาม
แล้วก็แน่นอนครับมีโอกาสที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ